คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เราเล่าไปเมื่อวานแต่วันนี้เรามีภาพเพิ่มเติมขึ้นมาเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะจริงๆก็เป็นเรื่องที่โอ๊ยไม่อยากจะเล่าซ้ำเลยเพราะว่าเป็นกลุ่มวัยรุ่นผู้หญิงเด็กอายุเนี่ยสิบสาม สิบสี่เองอะค่ะถูกกลุ่มวัยรุ่นผู้หญิงอีกกลุ่มนึงมาทำร้ายร่างกายเพราะว่าเคลียร์ปัญหาเรื่อง

เป็นเรื่องของเด็กที่มันไม่ควรจะมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ก็เดี๋ยวจะมีการประชุมดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันต่อนะคะ เด็กบอกไม่ดำเนินคดีกันด้วย อืมเด็กบอกไม่เอาเรื่อง แต่ความจริงแล้วเหตุการณ์อย่างนี้ตำรวจก็อย่างนี้ทำถูกแล้วล่ะฮะใช่ ไหมตำรวจก็ต้องดำเนินการเองนั่นแหละแหมไม่งั้นก็เดี๋ยวก็เลยเถิดนะฮะ ทุกผู้ชมครับ ค่ะ